เป็นพลทหารเกณฑ์คลั่งยา

พอหลังจากนั้นมีอาการคุ้มคลั่งมา

ขนาดเพื่อนไปถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว
ยังตามเอามีดไปไล่แทงอีกนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดู
ตอนนี้เป็นตอนที่ผู้ก่อเหตุขี่รถเข้าไป
จอดหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลบ้านหรา เอ่อ บ้านหาน อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา

แล้วก็ผู้ก่อเหตุขี่ตามกันเข้ามา
นี่ถืออาวุธมาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะคือเขาก็คว้ามีดไล่ฟัน
ผู้ที่บาดเจ็บคือนายจัญญาชุมชาติเนี่ย
หลังจากนั้นเนี่ยวิ่งไล่ตามกันอยู่พักใหญ่เลยนะ
คือผู้บาดเจ็บเองก็หลบไปในบ้านพักของชาวบ้านในระแวกนั้นนะคะ
ทีนี้พอเขาชุนละมุนวุ่นวายกันอยู่หาตัวไม่เจอ
ผู้ที่ก่อเหตุก็เลยขี่รถกลับไป
แล้วก็ไปกบดานอยู่ในห้องในบ้านพักของตัวเอง
ทีนี้ตำรวจก็เลยให้แม่ของผู้ก่อเหตุเกลี้ยกล่อมให้เข้ามอบตัวนะคะ
แล้วสุดท้ายก็เลยได้ตัวมาผู้ก่อเหตุคือนายเจษสรินสิริ
เป็นทหารเกณฑ์อยู่ในค่ายทหารแห่งหนึ่งที่นราธิวาส
ยังอยู่ในอาการเมาอยู่เลยนะเมื่อกี้ตำรวจสะกิดสะกิดเรียกนะฮะ
แล้วตอนที่เขาก่อเหตุเขาลากลับบ้านไง
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาทีนี้พอกลับมาถึงบ้านก็เออชวนเพื่อนสนิท
คือนายจัญญาผู้บาดเจ็บเนี่ยนะมานี่มาเสพยาที่บ้านกัน
ในพื้นที่หมู่สี่ที่ตำบลบ้านหาน
พอเสพยาไปแล้วก็เกิดการคุ้มคลั่งยิงเพื่อนจนเพื่อนได้รับบาดเจ็บ
แล้วเพื่อนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
แต่ก็ยังตามไปเหมือนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปแหละ
ตามไปไล่ฟันซ้ำแต่ว่าโชคดีนะที่ฝ่ายผู้บาดเจ็บ
คือเจ็บจากการถูกยิงมาแล้วแล้วก็หนีได้ทัน
ก็เลยไม่ได้ถูกแทงอะไรเพิ่มเติม
ทีนี้ตำรวจก็มีการแจ้งข้อหาผู้ที่ก่อเหตุ
คือนายเจษรินในความผิดเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้า
มีอาวุธปืนและ เครื่อง กระสุนปืนเอาไว้ในความ ครอบครองโดยผิดกฎหมาย เลื่อนเลื่อนเลื่อน
รวมถึงพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรและพยายามฆ่านะคะ
ซึ่งผู้บาดเจ็บพอเห็นแบบนี้ก็เป็นห่วงไงว่าอาการเขาจะเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ผู้บาดเจ็บถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลบางกล่ำนะคะ
ซึ่งรายงานล่าสุดมาบอกว่าอาการของผู้บาดเจ็บเนี่ยปลอดภัยแล้วนะคะ ครับ